พบกับพวกเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์

รถอีซูซุนะครับอีซูซุมิวเอ็ก

ตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ ผ่านทางไลน์ไทยรัฐ Official Account นะคะ ซึ่ง

โดนะฮะยังเหลือคอนโดอยู่ซึ่ง

ชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ค่ะ นั่นแหละ วันนี้ ฮะ นะคะ ราศีอะไรจะได้คะอาจารย์ อะ

มันทำอย่างนี้นี่ นี่นี่นี่ไง เธอคือลม

หายใจเข้าไป แล้วจะดู
คุณไอ้ม้าเธอ ไม่เอาไม่เอาไม่เอามัน

มันเนี่ย จะนัด

เขาดาวกันแล้ว เราก็อยากจะรู้ในเรื่องของราศี

วันย้าย แต่อาจารย์ลักษณ์บอกว่า

กราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่ง

ยังอยู่ยังอยู่พี่ไม้ยังอยู่ยังอยู่ แล้วเป็นจุดเกิดของ

หูรับพระราหูที่วัดพระศรี

อย่างนี้ ต่อมาเนยรวยไหม เนยรวยเป็นหลาย เอาเงินเข้าแบงค์เป็นสิบสิบล้าน ได้ ไม่อาจารย์ค่ะแล้วอย่างนี้

ราศีอะไรบ้าง คนต่าง

นพเคราะห์ สอง ราศีที่เกิดการเปลี่ยนแปลง

สิบสองราศีนะ

เป็นดีเจอะดีเจดีเจ

อยากจะย้ายราศีทุกคนบ่นกันหมด
จำไว้นะจากวันที่สิบหกมกราคมนี้เป็นต้นไป
ชาวราศีกันพ้นเคาะโพยไฟฟันทง
โอเค เพราะฉะนั้นวันที่ สิบหก มกราคม

ราศีกุม สิงกับกุมใช่ไหม นี่ราศีอะไรเนี่ย

แต่ลักษณะลักษณะธนู
ราหูท่านแปลกนะท่านยกเข้าไป
ตรงไหนเนี่ยทับตรงนั้นเนี่ยอย่างที่ผ่านมาเนี่ยยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนปีห้า
เจ็ด จนถึงวันที่สิบหกมกราปี
อยู่ในราศีกันเนี่ยราศีกันมีเคราะห์ราศีมีนมีเคราะห์ อึดอัดติดขัดพอยกเข้าสิงแทนที่สิงจะมีเคราะห์
แต่คนใกล้ๆคงจะด่าเราน่าดู เพราะฉะนั้นคนที่เกิดราศีสิงห์คุณจะมีเอฟเฟกต์ขึ้นมีเฉพาะพศไหมครับว่า
ศอะไรจะมีเอฟเฟกต์มาก ไม่ต้องไปเอาพศหรอกนะ เอาราศีเลย ราศีสิงห์เลย เออมาไล่เลยดีไหม ๆราศีสิงห์ก่อนเลย เอาไปราศีสิงห์ก่อนเลย คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยเดี๋ยวก็ขึ้น

ที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่นะคนเกิดราศีสิงห์หรือลัคนาผูกดวงแล้วอยู่ราศีสิงห์เข้าใจไหม

ในระยะเวลาประมาณสักหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย

แต่พอเข้าปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะ
หนึ่ง ดาวพระรหัสบดีจะโคจรทัพราศีสิงศ์ในปีนี้แน่นอน
แปลว่าคนเกิดราศีสิงศ์จะมีโอกาส

ตายตายตาย พี่มดดำหาอยู่รออยู่

เหมือนพี่ม้าเมื่อก่อนหน้านี้
น้ำหนักลดแต่ขอโทษทีพี่ม้าเนี่ยนะบอกตอนนั้นดาวพระศรีทับราศีพิจิก
ดาวพฤษฎีเนี่ยไปทับใครนะน้ำหนักเพิ่มขึ้น

เพราะมันทำให้ เออเห็นไหม เออคนเราเนี่ยมันเห็นไหมเออเออยอมรับไหม ไม่กินน้ำตาล
น้ำหนักไม่ได้ขึ้นจริงชนะจากที่ผมถ่ายได้แต่มันรู้สึกอารมณ์แปรปวนวีนเวียง
โอ้ตีตบคนไม่รู้ ไม่ต้องดาวอะไรย้ายนางก็เหวี่ยงทั้งวันอยู่แล้วล่ะ
นี่เผากันต่อหน้าเลยนะ คือราศีสิงศ์เนี่ยนะไม่มีคู่จะมีคู่
ที่ผอมก็จะอ้วนที่ป่วยก็จะหายป่วยทีนี้ ดาวพฤหัสบดีที่จะที่ทับสิงห์อยู่ตอนนี้นะ
ในประมาณสักในช่วงต้นปีครึ่งปีแรกเนี่ยนะลาหูก็เข้าไปเจอด้วยนะ
เวลาคืออย่างนี้นะราหูถ้าทับดวงชะตาใครหัวสัตว์อาสุรินถึงลักษณะในบาปพระเคาะจนไปมา
ต้องต้องทับกันทั้งจันทร์มาทับรักท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสัน
คือมันตายนะดวงชะตามีเคาะมีภัยป่วยเจ็บตายมีสิทธิ์เป็นโรคติดเชื้อในกระแสโลหิต
มีสิทธิ์จะเป็น หนูกลับบ้านก่อนแล้วกันอาจารย์ อาจารย์จัดรายการ เดี๋ยว
ไม่น่าเลย ฟังให้ดี ที่ทายแบบนี้เพราะอะไร น้ำตาแล้ว
ไทยแบบนี้รู้รู้ไหมครับพี่ม้ารู้ไหม ว่าร ถเมย์รู้ไหม
เพราะหมอดูทั้งประเทศจะทายแบบนี้
แต่นี่หมอดูมา๒๔ปีแล้วครับ
ลาหูท่านมาทับราศีสิงศ์เนี่ย
ลาหูมีตำแหน่งที่เสื่อมที่สุดเรียกว่าเป็นประเกษตร
อ่อนแรงหมดกำลังอ่อนล้า

ไม่ได้แสดงโทษเลยให้กับชาวราศีสิงศ์
หมอดูมันไม่เข้าใจไงคิดว่าลาหูถึงดวงชะตา
ซวยพลาดแล้วขอโทษที

สองพฤหัสบดีที่ทับชาวราศีสิงศ์

มันแปลว่าคนเกิดราศีสิงศ์จะซื้อง่ายขายคล่อง
มีที่ดินไหมที่ยังขายไม่ได้ขายได้

จะคืนเงินเข้าใจยังเออ เออเออ

เก่า สาธุ มีไหมล่ะเยอะเลย

เข้าเรือนการเงินไปอีกหนึ่งปี
สิงหาคมไปจนถึงสิงหาคมปีหก
มีโอกาสรวยมีเงินมีทองเป็นกรอบเป็นกรรม

ต้องบอกว่าราศีสิงศ์ก็มีคนดังในวงการบันเทิง
ว่าจะเป็นคุณบอยปกรณ์คุณเจนนี่คุณมาช่า
คุณโดมปกรณ์ลำก็อยู่ในราศีสิงศ์เหมือนกันนะคะ

เห็นไหม แล้วมีแนวโน้มดีไหมกฤษ ก็ราศีสิงห์

อาจารย์แต่ไอ้ดาวราหูย้ายเนี่ยมันมีเอฟเฟคที่ไม่ดีกับราศีไหนบ้างไหม
มีสิคือเดิมทีเดียวต้องร้ายกับสิงเลยนะ

เดี๋ยวเรามาพูดกันว่าราหูกับดวงเมืองและราหูกับดวงบันเทิงดีไหม แล้วจะอธิบ โอเค

แล้วจะเข้าใจเลยว่ามันไม่ได้ร้ายมันไม่น่ากลัวนะ
เราไปต่อที่ ราศีตุล
ที่ที่ไม่เรียงเป็นเพราะว่ามันเกิดจากการเส้นใหญ่ถูกต้องไหม เส้นใหญ่เราก็จะดู

เมษนะพฤศพมิถุนอันนี้เริ่มต้นสิงโอ้โหนี่เจ้าพ่อใหญ่
สิงแล้วมาตุลด้วยค่ะ

แต่เนื่องจากเขาเกิดตอนประมาณสักตี

ไม่ตีไม่ถึงตีนะอาจารย์
ก็ประมาณสักสี่ห้าทุ่ม

เพราะฉะนั้นเองเนี่ยจุดเกิดทุกสองชั่วโมงจะเคลื่อนลักษณะจะเคลื่อน
เพราะฉะนั้นเรารู้ว่ารถเมย์เกิด ราศีตุล
ลัคนาตามเวลาเกิดราศีมิถุน

เพราะมันมีคนที่เขาคิดถึงเขารักเขาเนี่ยถามอยู่เรื่อย
ดูเขา ไอ้นั่นน่ะไอ้กล้ามใหญ่เหรอ
ไม่ใช่นะ นี่เป็นผู้ใหญ่ที่รักแล้วนะรักเขารัก

ทีนี้เนี่ยราศีตุลเนี่ยถ้าดวงมันจะวินาศสันตโลนะ
มันพังทลายไปในสองสามปีที่ผ่านมาแล้วสองสามปีที่
ปีที่ผ่านมา สองสาม ปีที่ผ่านย้อนหลังนะ
เลิกกับแฟน มีปัญหาปลวกกินบ้าน ย้ายบ้าน อืม อืม

สารพัดมันเยอะเรื่องมากนะนึกออกไหมกดดัน

เลิกไปแล้วไง กามโต วะ เลิกไป แล้ว เออ อย่าไปพูด เรื่องนี้เรื่อง
พูดสิโอ้ย Sensitive อืม

ตอนนี้คนเกิดราศีตุลเป็นปีแห่งความปลอดโปร่ง
เป็นหนี้แล้วรวยเป็นหนี้แล้วมั่นคง
หนี้ซื้อบ้านหนี้ซื้อรถหนี้ซื้อหลักฐานซื้อที่ดิน

พอเจ้ากรรมนายเวรมองนะเฮ้ยเป็นหนี้อยู่นี่หว่าไม่ยุ่ง
อ๋อเหรอ แสดงว่าต้องซื้อ
นี่นี่ไปซื้อหมู่บ้านเลยนู่นเนอร์วาน่า

เป็นหนี้แบบนี้เรามีทรัพย์สินอยู่แล้วเราก็ไม่ฟุ่มเฟือย

มันมีแค่ตึกสองหลังเอง เอาเหรอว่า

การบริหารชะตาชีวิตไม่ใช่แบบยอมรับสภาพชะตากรรม
เรารู้จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเราเป็นหนี้เนี่ย
ถูกต้องไหมนี่ซื้อที่ซื้อบ้านก็มีหลักทรัพย์หลักฐาน
ท่านคนเกิดราศีตุลเนี่ยเป็นปีแห่งการเป็นหนี้แล้วมั่นคงดี
ต้องปล่อยมันถึงจะมีเข้ามาใช่ไหม
ส่วนในเรื่องความรักเนี่ยต้องประคับประคองให้ดี
ในห่วงประมาณสักประมาณสักเดือน กุมภาพันธ์ถึงกันยายนเนี่ย
มันมีเกณฑ์แตกหักเลิกลาหรือห่างไกล
ทีนี้ทำไงอะประคับประคองเข้าใจอดทน
และสุดท้ายมันไม่อยู่ล่ะก็แปลไม่ใช่คู่กูไงจบ
เออเห็นไหม ใครก็ทายได้อย่างเงี้ย ใครก็ทาย
แต่คนมันไม่ได้เข้าใจตามที่พี่ม้าเข้าใจด้วยวัยวุฒิด้วยความคิดคนไม่เข้าใจ
เข้าใจนะ เข้าใจราศีตุลก็มี ให้เสริมดวงได้บ้างไหมราศี แอนทองผสม
มีวิธีเสริมดวงไหมอะคนราศีสิงศ์เนี่ย เสริมดวงนะ
ราศีสิงศ์ต้องเข้าใจเทพประจำตัวของราศีสิงศ์คือดาวอาทิตย์คือทองคำ
คือทองคำคือเจดีคือพระพุทธรูปคือกษัตริย์คือสิ่งสูง
เพราะฉะนั้นคนเกิดราศีสิงศ์ต้องไหว้พระเจดีใหญ่
พระเจดีริพุนชัยพระเจดีภูเขาทองไปบูรณะเจดีหรือสถานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพุทธเจ้า
กำลังจะทำอยู่พอดีใช่ไหม สร้างพระหล่อพระที่ไหนก็หาโอกาสไปสร้างไปทำดี

คนเกิดราศีตุลเทพประจำตัวประจำราศีคือพระศุกร์เทพแห่งความสวยงามดนตรีศิลปะ
ก็ให้ความสุขกับคนโดยการเป็นพิธีกรแบบนี้แหละแล้วเสิร์ฟความสุขให้กับคน
สองบ้านเด็กกำพ้าที่ขาดแต่ความรักบ้านคนชะลาที่มีความว้าเว
เมพากรุ๊ปพากลุ่มไปมันจะหนุนเสริมหนุนนำให้ดวงชะตาสูงขึ้น
นางชอบอยู่แล้วนางชอบไปทำบุญกับ

หมดเวลาเบรกแรกแล้วเหรอ หมดเร็วมาก

เดี๋ยวเบรกต่อไปเริ่มที่ราศีดิฉันเลย

ใช่ช่วงหน้าช่วงหน้าค่ะ อ๋อเหรอ